กลับมาติดตามเรื่องของนกแอร์กันหน่อยนะ

นะครับมีกระแสว่ามีการปรับการยกเลิกเที่ยวบิน

เพราะว่าน้องแอร์เขาบอกเขายืนยันว่าจะแก้ปัญหาต่างให้แล้ว

แต่ก็มีข่าวออกมาว่าจะเป็นการยกเลิกมีการปรับเที่ยวบิน
ไปจนถึง สิ้นเดือนมีนาคมหรือเปล่า สิ้นเดือนเลย
ใช่หรือเปล่าหรือเปล่าก็มีผลพวงมาจากเรื่องของนักบินนี่แหละ

นะครับติดตามรายละเอียดประเด็นนี้กันหน่อยนะครับ
เพราะว่านายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์รัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงคมนาคมก็เปิดเผยนะครับ
สายการบินนกแอร์แจ้งขอยืดระยะเวลา
การยกเลิกเที่ยวบินเฉลี่ย สิบ เที่ยวต่อวันต่อเนื่อง

เพื่อขอแก้ไขปัญหาภายในขององค์กร
ให้กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ
จากเดิมที่แจ้งว่าจะยกเลิกเที่ยวบิน
จนถึงวันที่สิบมีนาคม
ส่วนปัญหานักบินลาออกนกแอร์ระบุว่า

และจะมีนักบินเข้ามาทำงานใหม่อีก ยี่สิบห้า คน
รวมทั้งมีนักบินขับเครื่องบินโบอิ้งอีกแปดคน
เชื่อว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
รวมถึงเรื่องของสายการบินพันธมิตรนะครับ
ที่จะมาช่วยรองรับผู้โดยสารแบ่งเบาภาระตรงนี้นะครับ
โดยนายอเนกศรีชีวชาติประธานที่ปรึกษาสมาคมไทยบริการท่องเที่ยว

หลังจากมีการประกาศยกเลิกเที่ยวบิน
เรียกว่าหลายระลอกแล้วกันเนาะนะครับ
ระลอกตั้งแต่ช่วงที่มีปัญหามา สิบสี่ กุมภาพันธ์
จนมาถึงช่วงประมาณ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
แล้วก็ช่วงวันสองวันนี้ที่จะยกเลิกกันไปอีกถึงสิบมีนาคม
แล้วก็อย่างที่รัฐมนตรีคมนาคมบอกอาจจะถึงสิ้นเดือนนะครับ
ตอนนี้นะครับก็ถือว่ามีผลต่อธุรกิจของนกแอร์เหมือนกัน
ขณะที่เอเย่นทัวร์และบริษัทที่จัดนำเที่ยวในประเทศหลายแห่งระบุว่า
ตอนนี้หันไปซื้อตัวกรุ๊ปจากสายการบินต้นทุนต่ำรายอื่นทดแทน
จากมีข่าวในวงธุรกิจทัวร์ว่านกแอร์กำลังจะปิดกิจการ

ทำให้หลายบริษัทไม่มั่นใจว่าหากจัดกรุ๊ปทัวร์แล้ว
จะเกิดปัญหาตามมาหรือไม่ผู้โดยสารไม่ได้ไปเที่ยวเนี่ยนะครับ
มีรายงานด้วยว่าผู้โดยสารที่จองตัวนกแอร์ไปแล้ว
ได้เข้าไปขอคืนเงินเป็นจำนวนมาก
แม้ที่ผ่านมาทางสายการบินพยายามแก้ไขและแสดงความรับผิดชอบ
โดยส่งต่อที่นั่งให้สายการบินพันธมิตรก็ตาม
แต่ว่าภาพลักษณ์ตอนนี้ก็ต้องยอมรับกันแล้วฮะ
ก็ลดลงตกลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ
แต่ว่ามีกระแสว่าสายการบินนกแอร์ได้ส่งหนังสือแจ้งมา
บอกว่านกแอร์จะไม่มีการยกเลิกเที่ยวบินเพิ่มเติม
ในขณะเดียวกันก็ยังคงเดินหน้าแผนการปรับโครงสร้างภายในองค์กร
โดยเฉพาะการปรับตารางบินของนักบินให้เกิดเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น
ซึ่งการดำเนินงานทั้งหมดคาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในวันที่ สิบ มีนาคมนี้
และเมื่อแก้ไขปัญหาทุกอย่างเรียบร้อยแล้วสายการบินจะกลับมาให้บริการตามตารางบินปกติ
หรือใกล้ปกติตามความเหมาะสมมากที่สุด
แต่ว่าสิ่งที่ผู้โดยสารต้องตรวจสอบเองก็คือตรวจสอบสายการบินของท่าน
หรือว่าตารางการบินถ้าจะเดินทางกับนกแอร์
นะครับย้ำกันอีกครั้งนะฮะหนึ่งสามหนึ่งแปดนะครับ
ก็ต้องมาดูตอนนี้มีคนจับตามอง
จากเรื่องของการปรับการยกเลิกเที่ยวบินแล้ว
เรื่องของสถิตภาพของนกแอร์
ถูกต้องค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็คือหลาย ๆ สื่อ
ก็พยายามติดต่อที่จะสอบถามจากทางคุณพาธีสารสิน
ซึ่งก็บอกว่าคุณพาธีบอกว่าอยากให้รอให้สถานการณ์นิ่งก่อน

แต่ว่าดิฉันดูในหน้าโฮมของ ไลน์ ของคุณพาที ของ เออของ คุณพาที
ล่าสุดประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย
คุณพาธีมีการโพสต์ในหน้าโฮมของไลน์ส่วนตัว

ที่เขียนข้อความถึงสายการบินนกแอร์

อยากให้นกแอร์ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้

เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเองให้กับนกแอร์

ตอนนี้อย่างที่บอกจับตามองเสถียรภาพของนกแอร์นะครับ
ส่วนในทางทวิตเตอร์นกแอร์
แอร์ไลน์เองก็ตอบคุณผู้ชมที่ทวิตมานะคะ
สอบถามคำถามต่างมากมายคือตอบอย่างต่อเนื่องเลยนะ
แล้วก็ย้ำด้วยหมายเลขที่อยากต้องการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ก็หนึ่งสาม
ส่วนหนึ่งที่คนใช้บริการนกแอร์เยอะ
จากว่าเขามีตารางเที่ยวบินที่ค่อนข้างถี่

ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งที่นกแอร์ได้รับความนิยมด้วย
เพราะว่าไปหลายที่จุดหมายปลายทางมีเยอะ
ต่อวันเนี่ยก็มีหลายไฟล์ทด้วย
ต้องดูแหละฮะว่าถ้าปรับเสร็จสิ้น
หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนแปลง
แล้วก็มีการพัฒนาจนเสร็จวันที่ สิบ มีนาคม
ที่เขาบอกจะมาเดินตามปกติหรือเปล่า
เดินเครื่องตามปกติหรือเปล่ายังไงบ้าง
ก็ต้องตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งนะฮะ